มาดูกันที่เรื่องสวยกันบ้างดีกว่าที่จะบอกนี่ว่าคนสวยค่ะ
โสดแล้วก็ยิ่งต้องสวยนะคะสำหรับพี่ออนออนอนงปัญญาวงนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อย
หลายคนเห็นข่าวช็อกใจกันไปแล้วผ่านโลกโซเชียลของเธอ
เธอโพสต์ภาพใบหย่านะคะลงในอินสตราแกรมนะคะปิดฉากรักกับสามียาวนาน ยี่สิบหก ปี
พร้อมกับข้อสงสัยเรื่องปมมาจากมือที่สาม
วงในเนี่ยเขาเมาส์กันนะคะบอกว่าคนที่มาใหม่เนี่ยคนที่เข้ามาแทรกแซงครอบครัวเขา
คือคนใกล้ตัวของอดีตสามี
เป็นเลขาเธอไม่รู้จริงหรือเปล่านี่แหล่งข่าวบอกนะ
เท็จยังไงก็เดี๋ยวรอฟังจากปากของพี่ออนเอาเองแล้วกันนะคะ
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ไม่ต้องรอคือความแซ่บความเสียค่ะ
ปุ๊บปล่อยของรัวเลยนะฮะแฟชั่นเซ็ตเป็นภาพนี่นอนอยู่บนเตียง

อันนี้ต้องบอกก่อนเขาไม่ได้ถ่ายเล่นนะคะ
เดี๋ยวความลึกเลยนะคะ
นี่อายุอนาพี่ออนสี่สิบเจ็ดปีแล้วนะคะ

เพิ่มเติมคือดีกรีความแซ่บแบบที่ต้องตะลึงไปตามกัน
เขาบอกคนเราเนี่ยจะทำให้สภาพจิตใจดี
ขึ้นเวลาอกหักเนี่ยต้องดูแลตัวเอง
ทำตัวเองให้สวยอย่างที่เขาบอกไปแหละว่า
ปาดน้ำตาและปัดมัสคาร่ามองหาคนใหม่เลยนะคะ
สมัยนี้คุณผู้ชมพูดกันตรงมีแฟนนะเผื่อใจไว้
รักตัวเองรักครอบครัวรักพ่อแม่ดีกว่าค่ะ
พูดแล้วของขึ้น มา ถึงว่าพี่แจ๊คไม่มีแฟน